มาแล้วค่ะช่วงสุดท้ายของรายการโอเคนะคะ
ก่อนที่เราจะจากกันไป
อะไรติดอยู่ตรงปลายลิ้นน่ะ
ต้องมีคนทำของฉันแน่ในสตูนี้

ใช่เป็นถุงเท้าช่วยปัญหาแก้กลิ่นรองเท้า

เขาบอกว่าส่วนประกอบของถุงเท้านี้
มีเงินทองแดงสังกษีนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสามตัวนี้
โลหะสามชนิดนี้มารวมตัวกัน

กำจัดแบคทีเรียได้

จนกลายเป็นถุงเท้าขึ้นมา
นะคะเป็น ใช่ ราคาเขาก็ขายเป็นแพ็คใช่ไหม

หรือว่าเงินไทยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาท หก คู่

ใช่ค่ะเนี่ยเงินทองแดงสังกษี

อีกแค่ร้อยกว่าบาทเองได้ถุงเท้ายาวแล้ว
นี่พี่ศรีเริ่มรับละครแล้วเดี๋ยวพี่ศรีจะซื้อไปฝาก

ทำไมอะ เพราะว่าเคยวูบอยู่

พี่ศรีก็เอาดมเท้าตัวเองขึ้นมาดมมันไม่ได้เกิดจากฉัน

อ่ากองนี้แน่ๆหกถึง

แต่ว่าที่นี่ไม่ได้กลิ่นเพราะว่าเป็นแอร์ที่นี่เป็นเป็นเครื่องปรับอากาศ

แต่บางทีแอร์ก็ได้วูบเหมือนกัน

แล้วแต่ลมมันจะผ่าน
จะซื้อไปฝากเป็นของขวัญวันปีใหม่ ให้กับพี่ๆ cameraman เอาแต่ว่าเราเห็นใจเขาเนอะแก แดดเดิดเขาอุกวิ่งทั้งวันนะ นี่คืออะไรอะ นี่คือพยายามจะปลอบใจ
หรือหรือกลัวหรือกลัวอะไรหรือกลัวหน้าเบลอใช่ไหมตอนไปถ่ายละคร

แล้วก็ซื้อแจกพี่คาเมล่าแมน
เอาอย่างนี้พี่ศรีซื้อลูกเหม็นก่อน

ประหยัดงบอะพี่เอาไปลองก่อนนะ
แล้วพี่ดูดิแล้วเขาถ่ายมาปุ๊บ

ในห้องที่คุณผู้ชมเวลาเราถ่ายละคร

แล้ว ก็เหมือนแอมโมเนียเป็นแอมโมเนีย
ต้องห้ามเปิดแอร์เพราะว่าเสียงแอร์

แล้วก็คือห่มเหมือนหนาวอะ
แต่ร้อนมากเพราะมีทั้งไฟ

ดีไหม ขจัดกลิ่นได้นี่ แต่ถ้า อันนั้นดีอันนั้นดีอันนั้นดี ถ้าจะกินได้แล้วไล่ไล่หนูได้ด้วย

ถ้าราคาย่อมเยาวมาให้เขากลับไปดูแลตัวเอง ใช้เพียงแค่
กกิ้งโซดาและสารส้มก็ช่วยได้ อ้าวทำไมแกผลักผลักให้เขาไปดูแลตัวเองล่ะ เขาก็ต้องดูแลเพื่ออะไรเพื่อ

คือใช่เป็นสครับเท้าแล้วเรามีสูตรแช่เท้าด้วย
เพื่อให้เท้าของคุณนั้นไม่มีกลิ่นนั่นเอง

การสครับเท้าเนี่ยนะคะก็คือเบกกิ้งโซดา
แล้วก็สารส้มนะคะผสมน้ำอุ่นกับเบกกิ้งโซดา
แล้วก็ใช้สารส้มเนี่ยนะคะขัดไปพร้อมๆกัน
ถูให้เข้าไปถูวนไปวนมาตามซอกนิ้วซอกเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ

ถ้าจักรแล้เราเหม็นเราเอาจักรแล้ลงก่อน
จริงลองขจัดกลิ่นจักรแร้ในวงแขนเราก่อน

นุ้ยจะบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมจะใช้สารส้มในการขจัด กลิ่นกายเนี่ยนะคะ

ให้แนะนำนุ้ยแนะนำก่อนว่าให้ไปเอาเอ่อ กระดาษทราย มาถู อืม

คือที่ใครบอกว่าใช่สารส้มแล้ววงแขนดำวงแขนดำดำเพราะ
ไม่ได้ดำเพราะสารของสารส้ม ดำเพราะการเสียดสีนั่นเองค่ะ อืม อ๋อ

คือตอนแรกที่นุ้ยพูดกระดาษทรายนึกว่าเอากระดาษทรายอะมาถูจักแร้

นุ้ยรู้เพราะอะไรรู้ป่ะเพื่อนใช้
เพื่อนฉันก็คือเข้าไปอาบน้ำในในบ้านเพื่อนแล้วก็แบบก้อนอะไรอะ
ทำไมมันเหมือนก้อนสบู่คือเขาเขาถูเป็นจนเป็นเหมือนก้อนสบู่เลยนะคุณผู้ชม
แล้วเป็นก้อนใสแบบเอ๊ะก้อนอะไรอะไรอย่างนี้ทำไมมันมาวางไว้ตรงนี้
ก็เลยไปถามเพื่อนเพื่อนบอกว่ามันเป็นสารส้มแล้วคืออันนี้คือแม่เขาสอน

ว่าให้ใช้สารส้ม กระดาษทรายเนี่ยถูสารส้มให้ลบคมมัน แล้วก็คือเวลาจะใช้เนี่ยกระดาษทราย
ก็คือเอาสารส้มเนี่ยไปถูกับน้ำเหมือนสบู่อย่างนี้ใช่ไหมคะให้
ให้มันมีน้ำสารส้มปนออกมาแล้วก็แค่ป้ายเท่านั้นเอง

ก็มนต์สบายเลย ใช่แล้วเพื่อนนุ้ยวงแขนขาวจั๊วเลย
โอ้โหโลธอ่ะอ่าขอบคุณนุ้ยนะสำหรับข้อมูลตรงนี้
ค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเท้าเหม็น
เพราะฉะนั้นเบกกิ้งโซดากับสารส้มตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้แช่ สครับเท้าสครับเท้า
แช่เท้านั้นนี่เลยค่ะถุงชาหรือเกลือ
อ่านำถุงชาที่เรารับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำมาแช่ในน้ำนะคะ ก็คือรวบรวมมาสัก สามสี่ ถุงนะ
ถุงเดียวคงจะไม่พอสำหรับกลิ่นของ เรา โอ้เพราะว่า กะละมังหนึ่งอะ
ใช่นะหนึ่งกระมังนะคะ น้ำอุ่นๆอะไรเงี้ย
แล้วก็แช่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้เองหรือว่าเกลือ
เกลือก็ใช้ประมาณ หก ถ้วยผสมน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็แช่เท้าไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ก็ สามารถช่วย ได้ใช่ ค่ะ จะช่วย ใช่ไหม ใน ระหว่างนั้นถ้าเราเสียดายเราก็เอาถ้วยชามา ตัก
แล้วก็ ซดไป เออมันก็เท้าเราเองไม่เป็นไรหรอก เอาเราก็ไม่ได้ให้คนอื่นดื่ม
ชาก็ได้ดื่มด้วยก็เป็นชาชารสเกลือ ชาเกลือ นั่นแหละ โอ้ย พอแล้วค่ะ
ก็ลองไปทำดูนะคะเผื่อจะแก้ปัญหา ต้นเหตุได้ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็น
ของที่สามารถซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ราคาไม่แพง จ้ะ
แล้วก็ไม่มีสารเคมี อ่า ใช่ถูก หนูชอบเลยอย่าง นี้สามีมีกลิ่นเท้าไหม
โชคดีที่ไม่มี ไม่เคยได้กลิ่นแต่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
ให้เลือกนะ สมมติให้เลือกผู้ชาย ให้เลือกระหว่างกลิ่นเท้า กับกลิ่นปากไม่เลือก ไม่เลือก
ถ้ามีแค่นี้สองอย่างในโลกผู้ชายที่เรารักสามีเรา
มีกลิ่นปากหรือให้มีกลิ่นเท้า หรือเราฆ่าตัวตายสามอย่าง
เธอเลือกอะไร เออกลิ่นเท้าแล้วกันมันอยู่ไกลหน่อย เนาะ
แล้วถ้าปาก อืม มันไม่ได้แล้วปากแก้ยากกว่าเท้านะนุ้ย ถ้าปากแล้วไง นุ้ยจ้า
จริงเพราะไหนไม่รู้ว่าเหงือกไม่รู้ว่ากระเพาะอีก ถูกต้อง
ใช่ปะล่ะ เออไม่รู้ว่าไส้เน่าหรือเปล่า
เต้าใน ไซยาไนด์ เอาล่ะ เวลาหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมด
หมดเขาบอกว่าสามารถคุยกับคุณผู้ชมที่ส่งทางเอ่อ
ไลน์มาคุยกับเราได้วันนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็อ๋อนี่นี่นี่นี่
นี่คุณโอบอกว่าพี่ขำพี่อ้น ขำตรงจุดไหนอะ
คุณโอมต้องส่งมาด้วยนะเพราะว่า คำหลายจุด
ไม่รู้ว่าเราทำดีตรงจุดไหนเราจะได้คงรักษาไว้ตรงจุดขำนั้น
มีอีกเปล่า เขาบอกว่านนทบุรีอากาศครึ้มๆ
เออวันนี้อากาศครึ้มจริงๆ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มีแสงแดด
ใหม่เพราะ เมื่อวานไม่เข้าเป้า ไม่เข้าเป้าไม่ได้แบบว่าทำยอดนะ คือแสงอะไม่โดนเป้า เพราะว่าเหม็นอาบแม่ มันไม่ฆ่าเชื้อเข้าใจไหม นี่ไงคุณโอมเขาถึงบอกว่าขำจุดนี้ขำตรงจุดนี้แหละ ที่แสงแดดไม่เข้าเป้าเนี่ยแหละ เออ แกแต่เมื่อวานก็ซักผ้าลูกเปล่าเมื่อวานไม่
ได้ต้องซักใหม่เดี๋ยวเหม็นชื้น เมื่อวานไม่มีแดดเลย ไม่เอาอบเดี๋ยวผ้าเสียไง พี่ชอบกลิ่นแดด อบสิอบ
พี่ใส่ตะข่าย ถ้าในวันที่มันไม่มีแดด พี่ต้องซักผ้าพี่ก็ใส่ตะข่าย
ไลฟ์สไตล์เราหลายอย่างนะที่ไม่ตรงกัน
ถ้าพี่แล้วอยู่บ้านเดียวกับนุ้ยนะตีกันตายแน่เลย

เพื่อให้คุณผู้ชมได้สองอย่างอยู่ดีขึ้นช่อทำไม
พอเขาจับเรามาคู่กันเสร็จปั๊บเราก็ต้องเป็นขี้แล้วต้องแยกย้าย
ทิ้งฉุบแยกย้ายอะ ตอนนี้ฉุบแยกย้าย

นะอ่าช่วงนี้คนฮิตอ๋อ

พูดซิว่าเขาเวอร์ตามพี่ศรีหรือว่าเขาเวอร์ตามต้นฉบับเขาจ

แต่พี่ศรีเนี่ยทำให้คุกกี้เสียงไทยนี่คือมีส่วนดังเหมือนกันนะพี่

ตัวเงินเขาก็สงสัยคงจะซื้อกระเช้าให้เราสักกระเช้านึงเนาะ

คือเขาดังจริง ๆ อยู่แล้วด้วยแหละดังมากๆ
คุณเอ็มเจบอกดูเราครั้งแรก
คุณเอ็มเจ มัน
คุณเอ็มเจมีเพลงจะร้องให้คุณเอ็มเจฟัง

จับมือไว้ให้โลกเป็นของเรา

ล้อมวงเข้า มา บอกลาเพื่อนเก่าข้างกายเลิก แคมป์
กอดคอกันไว้จนกว่า นาทีสุดท้าย
เพื่อนจงโชคดี ลาก่อน

ก็ต้องผิดแน่นอนอยู่แล้วค่ะลูก

โชคดีสวัสดีค่ะ
ด้วยค่ะจนกว่านั้น อุ้ย
พบด้วยค่ะจนกว่านั้น
จนกว่าจะพบกันใหม่จนกว่าจะพบกันใหม่